และงานเดียวกันค่ะบันเทิงไทยรัฐขอเก็บตกพี่เอสุภาชัยหน่อย
มาแสดงความยินดีกับน้องรักทั้งคู่
แต่ดูนะคุณผู้ชมดูไปน่าสงสารเพราะอะไรรู้ไหม
ว่าพี่เอเนี่ยโดนน้องนักข่าวแกล้ง
ไอ้คำว่าแกงเนี่ยถ้าคุณผู้ชมไม่เข้าใจเขาบอกว่านั่นมาจากคำว่า แกล้งอะไรอย่าง เงี้ยแหละ เออนะคะ แซวกันยกใหญ่บอกว่าเฮ้ยเรื่องรูปใน ไอ จี รวมไปถึงช็อตที่พี่หนุ่มกรรชัยแซวรูปพี่เอในงานแต่งรถเมย์ว่าทำไมทำไมพี่เอผอมเกินจริงหน้าเรียวเพียวลมขนาดนี้อะไปฟังตัวจริง แกล้ง เออเออแกล้งยังไงอะ
ยืนยันการันตีความผอมเขาหน่อยค่ะ เธออย่าไปแกล้งฉันนะฉันฉันเหมือนในรูปที่ฉันถ่ายนะ ทำไมทุกคนต้องหัวเราะฉันต่างกันตรงไหนอะลูกคะ ตรงปกจะตายมันจะเปลี่ยนเลย พี่หนุ่มกรรชัยบอกลูกงานแต่งรถเมย์อะ ทำไมว่าตัวใหญ่กว่าในกล้องเหรอลูกพี่หนุ่มใส่ด
คอยดูนะ เออพี่เออะงอนพี่หนุ่มแล้วไอ้เดียพี่หนุ่มยังชมตอนนั้นเลยว่าสวยมากเลยเอสวยกว่าเมย์อีก ไปไปแกล้งแม่ลับหลังล่ะ อะไร ดูดแก้มทำไม

จะได้เรียวแล้วก็บวกกับแอปพลิเคชัน
อีกประมาณแปดเก้าแอปแค่นั้นเองก็

จริงเรื่องนี้พวกเราเองก็คุ้นเคยกันดี
สาวก็น่าจะรู้กันดีแหละไม่เป็นไรหรอก
อยากจะเอารูปไม่ดีลงล่ะถูกไหม